เอาล่ะพื้นที่แต่ละพื้นที่ในทั่วประเทศไทย

แต่ถ้าคนกรุงเทพต้องไปที่นี่ศรีลม

คักมากทั้งคนไทยชาวต่างชาติเอ่ยไปกันเยอะ

แต่ว่าเรื่องของการแต่งกายโป๊เปลือยเนี่ยตำรวจเขาก็ตรวจเข้มอย่างเต็มที่นะ
สงกรานศรีลมเปิดให้เข้าเล่นน้ำตั้งแต่เที่ยงนะคะ
จนไปถึงสามทุ่มแต่ว่าก็ยืดเวลาถึงเที่ยงคืนนั่นแหละ
ทุกคนก็ตั้งใจจะไปเล่นสาดน้ำ
ก่อนจะเข้าไปที่ถนนศรีลมได้ก็ต้องผ่านจุดคัดกรอง

ต้องเชิญสักนิดนึงจะแต่งกายกันยังไงดี
ใช่ค่ะก็มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ
ถึงแม้ว่าจะเที่ยงอากาศร้อนระอุแค่ไหนแต่ว่าก็ใจสู้นะคะ
ส่วนใหญ่ดูแล้วเนี่ยค่ะมองไปก็แต่งกายเรียบร้อย
เสื้อลายดอกแต่งตัวมิดชิดดีนะคะ
แต่ถ้าหากว่าพบใครแต่งตัวล่อแหลมเข้าข่ายโป๊เปื่อย
เจ้าหน้าที่ก็จะเชิญออกไปไม่ให้เข้ามา
แต่ที่เป็นสีสันที่น่ารักก็คือกลุ่มวัยรุ่น
ที่แต่งตัวด้วยชุดไทยตามกระแสละครดังค่ะ
ไปแต่หนวดแน่นมาก โอ้โห ต้องบอกว่าเต็มกันทุกนาง
นี่ยอมเลยจริงนะคะ
ดูสิเห็นไหมนอกจากห่มสบายแล้วเครื่องประดับนี่เต็มนะจ๊ะ
นั่นทรงผมแบบอเจ้าการะเกดแต่ว่ามันยุบไปแล้ว

น่ารักกันทีเดียวนะคะบอกว่าพอได้ใส่ชุดไทยมาเล่นน้ำแล้ว
ปีต่อไปก็คิดว่าจะแต่งแบบนี้อีก
ไปคุยกับหนึ่งในคนที่แต่งชุดไทยมาเล่นน้ำหน่อยค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็สนุกนะคะมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ชุดอีกแบบหนึ่งที่ใส่แล้วทำให้เราแบบเป็นตัวตัวเองด้วยนะคะ
ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสร้างสีสันให้กับวันสงกรานต์ของเรานะครับ
แล้วก็ร่วมอนุรักษ์การแต่งกายหรือแม้กระทั่งขนบธรรมเนียมต่างๆเอาไว้
นะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักและก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยนะครับ

เขาโดนน้ำสงกรานหรือว่าน้ำมนต์ค่ะ
หน้านางจะแบบโอ้ย น่ารักทุกคนเลยนะคะ
งกรานศรีลมปีนี้นะคะตำรวจก็ตรวจเข้มห้าปค่ะ
กันตลอดคือปลอดปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่ปลอดแอลกอฮอล์ปลอดโป๊เปลือย

รวมถึงมีเจ้าหน้าที่คอยสอดส่องการเล่นน้ำที่ไม่เหมาะสม
หรือว่าฉวยโอกาสลวนลามคนอื่นด้วย

และนอกจากนี้พื้นที่โดยรอบก็ยังมีกล้องวงจรปิดอีกเกือบสามร้อยตัว

แล้วก็หลังถนนปิดช่วงประมาณสามทุ่ม
ก็จะปิดถนนให้ทุกคนออกจากพื้นที่

แล้วก็เปิดถนนให้เล่นสงกรานกันอีกครั้งก็คือช่วงเที่ยงของวันนี้แหละ

ใครที่ชอบบรรยากาศแบบคึกคัก
คนแน่นมีต่างชาติมีคนไทยเดินเบียดกันหน่อยเนี่ย
ถนนศรีลมนี่ตอบโจทย์เลยนะคะ
เปิดเที่ยงวันยันณวันนี้น่าจะเที่ยงคืนล่ะ
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า

แต่จริงถ้าเจ้าหน้าที่เขาจะควบคุมจริงก็ประมาณ สองสาม ทุ่มนะ
แต่ทีนี้ก็อาจจะมีการเล่นน้ำประปรายอยู่บ้างนะครับ
ก็ย้ำนะฮะเล่นอย่างงามเล่นอย่างไทยแล้วกันนะฮะ